กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ ปรากฏการณ์เมื่อวันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมานะคะ
ประชาชนในหลายจังหวัดภาคอีสานและภาคเหนือเห็นลำแสงประหลาดพุ่งจู๊ด วิวมา
อีก แล้ว อืม ค่ะ ข้าม ท้องฟ้าลงมาเลย โดยเฉพาะที่อยู่ติดกับชายแดนประเทศลาวนะฮะ
คนก็คงแบบตกใจกันหมดเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
เมื่อวันที่สี่เมื่อเช้านี้สื่อท้องถิ่นเวียดนามนะฮะ
รายงานว่าชาวเวียดนามก็คือฮาเมื่อเจอวัตถุทรงกลมสามลูก

เห็นเป็นเป็นสิบสิบ เออ ครั้งที่แล้วเห็นแวบเดียว

เอาอีกแล้วค่ะ
อันนี้คือหนึ่งลูกก็หล่นไป

อันนี้เห็นยาวด้วยเห็นเห็น
เห็นยาวตลอดคือนานจนกระทั่งถ่ายรูปได้

มักจะมีอะไรอย่างนี้ตกมาในโลกบ่อยนะ

เมื่อก่อนไม่มีกล้องเกิ้งอะไรถ่ายอะไรยาวอย่างนี้ก็ไม่ได้

เลยใช่ไหมคะ เมื่อก่อนไม่ อันนี้

มีอะไรที่เป็นศูนย์วิเคราะห์ห้าหนึ่งใช่ไหมไม่เอาพูดภาษา
อังกฤษสิ Area ห้าสิบเอ็ด Area ห้าสิบเอ็ดอืมห้าสิบเอ็ด นี่แหละค่ะ สื่อท้องถิ่นเวียดนามเจ
อสามลูก อันนี้ ก็ทำเป็นลูกระเบิด เออทำเป็นโลกระเบิดเนี้ย อันนี้คืออันที่ ที่ตกลงมา ที่หล่นลงมา
อันนี้เขาขยาย เขาเอาให้ดูไง อะไรนี่มันอะไรนี่มันโลกหรืออะไร นี่แหละที่เวียดนามไปเจอ ที่พี่ถามว่ามัน
คืออะไรตกลงมานี่เลย แล้วมันคืออะไร นี่มันลูกกระตาหรือเปล่าหรืออะไร
อยู่บนพื้นเลยนะคะเห็นในภาพนี้นะคะ
เจอสามลูกในจังหวัดทางภาคเหนือของเวียดนาม

มีประเทศลาวขั้นอยู่ทั้งประเทศเลย

เท่าไหร่ ลูกไฟมันคือลูกที่อยู่ในลูกไฟ แล้วทางเยาวชนเวียดนาม มันคืออะไรอะ

คิดว่าอาจจะเป็นเครื่องบินตกเลยอย่างนั้นเลยนะคะ
จากนั้นชาวบ้านในในจังหวัดซองลองแล้วก็เย็นใบเนี่ย
ก็ได้พบวัตถุแบบเดียวกันนี้
นี่เลยอีกในอีกสองลูกในวันเดียวกันเลยนะ

ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงเควียง
นี่ดิฉันอ่านตามที่เขาเขียนมานะฮะ
ยืนยันว่าทางเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบ
ยังไม่ได้เผยว่าเป็นอะไรทั้งหมด

วัตถุโลหะดังกล่าวนั้นมีน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัม

ใหญ่นะหนักนะ มีตัวอักษรรัสเซียอยู่บนผิวโลหะ แต่

แต่ผู้อำนวยการด้านอุตุนิยมวิทยาของเวียดนาม

บอกว่าเป็นวัตถุขนาดนี้เท่านั้น

ฟานวันทูอดีตหัวหน้ากองไฮเทคประจำกระทรวงกลาโหมเวียดนาม

วัตถุดังกล่าวบางทีอาจจะเป็นถังเก็บลม
หรือที่อัดลมของจรวดที่หลุดลงมา

ไม่มีนั่นน่ะสิมาต้องสามลูกเลยเหรอ?

แต่อันนี้ยังพบยังพบเศษที่มันตกลงมานะ
แล้วมันตกมาใส่บ้านทำไงอะ

ไม่ได้บอกว่ามีตัวอักษรนั้นอยู่

เขายังไม่ได้ระบุออกมาว่า

ข่าวรั่วจากชาวบ้านว่าเป็นหน่วยสอรัสเซีย
แล้วชาวบ้านอ่านอักษรรัสเซียได้ด้วยเหรอ?
เมื่อก่อนเวียดนามเหนือเวียดนามเหนือกับรัสเซียเขาอยู่ด้วย

จริง ตกที่บ้านผมนี่ยุ่งเลยนะ เออ
เป็นเรื่องของการศึกษากันบ้างนะคะ
การแพทย์การศึกษานี่เลยหน้าสิบสองไทยรัฐค่ะ
เดี๋ยวบอกพี่หนุ่มเหงาเลยพี่มดดำไม่มาไม่เหงาผมชอบ

ปวดหัว เขาบอกว่าชี้เสียเวลาเงินทุนจบแล้วไม่เป็นหมอ
เผยศัลยกรรมตกแต่งฮิตสุด
สูตินรีรังศรีประสาทเลือกเรียนน้อย
คือเราเคยพูดถึงข่าวที่บอกว่า
เดี๋ยวนี้เนี่ยพวกแพทย์ในเมืองไทยค่อนข้างขาดแคลนมาก

จริงเพราะว่าบางคนเรียนบางคนก็เลือกที่จะไปเรียนต่างประเทศ
ไปเรียนแพทย์ต่างประเทศก็มีจบกลับมาก็ไม่ได้ทำงานบ้างก็มี

ก็ศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยรัตน์นิรันรัตน์นะคะคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโร
ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าอัตราเฉลี่ยของประเทศไทยเนี่ยขาดแคลนแพทย์มากๆ
โดยส่วนใหญ่บางคนที่เลือกเรียนแพทย์ก็จะเลือกเรียนสาขาที่
ศัลยกรรมตกแต่งด้านคอหูจมูกปาก
เพราะว่าเมื่อเรียนจบปั๊บถูกอย่างที่พี่พูดเลย เป็นที่ นิยม
คือตอนนี้เรื่องความงามสุขภาพเป็นที่ฮอตฮิตมาก
หลายคนก็เลือกที่จะไปเรียนเฉพาะทางทางด้านนั้น
ส่วนที่เขาบอกว่าเลือกเรียนน้อยที่สุดเลยคือสูตินารีแพทย์
คนคุมกำเนิดมากไม่คลอด
แต่จริงนะตอนนี้หมอศัลยกรรมมารวยมากเลยนะ

เพราะว่าเพราะว่าสามารถออกมาปุ๊บแล้วเปิดคลินิกได้เลยไง
อย่างสูตินารีแพทย์จะออกมาปุ๊บแล้วเปิดคลินิกก็ไม่น่าจะใช่
เพราะส่วนใหญ่ก็คือจะเข้าไปทำงานในโรงพยาบาลมากกว่า
แล้วอย่างประสาทศัลยศาสตร์รังศรีวิทยาวิสัญญีวิทยา
คนเรียนน้อยพวกนี้เป็นสาขาที่ต้องการแพทย์จำนวนมากนะตอนนี้
วิสัญญีนี่คือดมยาสลบอย่างเดียวต้องเรียนต้องเรียนโดยตรงด้วยนะ
ไม่ใช่อยู่ดีก็มาโป๊ะยาสลบเราได้

รวมพี่มันมีหลักการเยอะมากมันต้องเช็คปอดเช็คระบบต่าง
ต่างเลือดวันนี้เป็นยังไง
ต้องเชี่ยวชาญเพราะต้องมีแบบอย่างเวลาเราเราดมยาสลบ
ต้องคิดดูสิพี่ กำหนดเลย ว่ากี่ เดือนปุ๊บ เอ๊ะน่า จะเรียน เยอะไหม
ไม่ใช่กี่เดือนกี่ชั่วโมงตื่นอย่างนี้
จะให้ปริมาณมากปริมาณน้อยต่าง
เคยมีเคสฝรั่งตื่นมาระหว่างคลอดลูกอะ

ว่ากำลังกรีดหน้าท้องกรีดผนังมดลูกควักลูกออกมาเจ็บปวดมาก
แต่ว่าร้องไม่ได้เพราะว่ากึ่งหนึ่งก็ยังสลบอยู่
แล้วฉันก็อ่านข่าวนี้ก่อนที่ฉันผ่าท้องคลอดลูกแกคิดดูสิ
พี่ผมนี่เป็นคนที่ไม่กล้าเลยนะผมบอกจริงผมกลัวมากเลย หลายปีลูกพี่สามสิบ
แล้วตอนนี้ก็การแพทย์เปลี่ยนไปเยอะไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า
บัณฑิตแพทย์เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เรียนจบแล้วก็ไม่ได้ศึกษาต่อด้านเฉพาะทาง
บางคนปุ๊บใช้ทุนใช้ทุนเสร็จแล้วไม่เป็นแพทย์ก็มี
อ้าวไปทำอะไรคะคุณ บางคนก็ออกไปเนี่ย ทำนาเหรอ?

ไม่คณะบดีก็เลยบอกว่าอยากจะให้แบบ บางคนก็ไปทำอย่างอื่นไปทำไปทำอะบางคนอาจจะเรียนจบมาบ้านอาจจะมี เออทำไมไม่เป็นหมอ
ธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วอะไรแบบนี้
จริงก็อยากจะให้ เป็น ทำอสังหาดิฉันรู้จักอยู่คนหนึ่ง
เรียนจบหมอมา แล้วไปเอาทุนมาทำไม เพราะว่าครอบครัวเขาทำอันนี้อยู่

อันนี้เขาก็ เลยฝาก ไว้ไง ไม่ต้องทุน ถึงไม่ต้องทุนนะแต่แต่ว่าการเรียนหมอเนี่ย
รัฐบาลสนับสนุนอยู่แล้วเป็นเป็นทุนของรัฐคือสอบเข้าได้เนี่ยก็คือคนหนึ่งประมาณห้าล้านบาทมั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดนะคะ

ทุเรศอะ หันไปมองคุณหนุ่มหาว เมียไม่มา
ยังไม่มานี่ผมเล่าเรื่องมดดำให้ฟังนิดนึงนะ
พี่มดดำทำไมพี่มดดำทำไม ผมอะ
ผมเนี่ยนะคือมันมีผู้หญิงหากิน

ก็มันมาเดินมาบอกมดดำเลยเนี่ยแบบไม้ไปขึ้นห้องกับฉันไหม

เรียกมาดามมดดำเนี่ยคุณคุณอยู่แบบขึ้นห้องกับเราไหมคุณอย่างนี้

ฉันไม่ได้ต้องการ เขาไม่ได้เอาผู้หญิงไง

แล้วพี่คิดดูดิว่าคนที่มองมามันไม่ได้มองมดดำคนเดียว

เขาต้องการผมมองผมด้วยผมต้องการผู้ชายจีน
นี้บ้างคุณอะไรกัน ปิดเบรกเดี๋ยวข่าวพีพีไม่ทัน จบเบรกเอาช่วงหน้ายาว ช่วงหน้าช่วงหน้าโถ นางเอกพีพี หยกธัญกันและแอม
แอมชื่อจริงชื่ออะไรเปลี่ยนชื่อหลายชื่อแล้วกัน
ไปไปไปเดี๋ยวว่ากัน พระเอกช่องมากสีอะ